ท่านผู้ชมยังตามอยู่ไหมครับคดีที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงเสียเอ็มบางหมาก
เสียชีวิตคานที่นอนในบ้านที่ตะมนต์บางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้ากันยายนนะครับคือคืนวันนั้นเนี่ย
เอ็มนอนอยู่ที่ที่นอนที่บ้านในห้องนอนเนี่ยเขาแยกนอนคนละฝั่งกับภรรยา
แต่ห้องนอนเดียวกัน วันนี้จับได้สามคนเลยนะฮะ คนจ้างวานคนจัดหามือปืน
แล้วก็มือปืน ครบเลยแต่ทั้งสามยังให้การภาคเศษอยู่ ก็ครบเลย
ค่ะนะลักษณะบางเรื่องก็รับบางเรื่องก็ไม่รับนะฮะ
ตอนนี้แจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว หนึ่งในนั้นคือคนที่ตำรวจเองก็ตั้งเป้าเอาไว้
ค่ะ เพราะเป็นคู่อริเก่ากับเสี่ยเอ็มบางหมาก นี่ฮะคุมตัวมาดำเนินคดีที่โรงพักนะครับ อ่า
ท่านผู้ชมครับ นายวงวรรณ เวชพรามหรือว่านายเอนะ
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองชุมพรนะครับนี่คือผู้จ้างวานนะฮะ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับที่ทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าต้องแกะรอยจากคู่อริเก่า
ของเสียเอ็มบางหมาก คู่อริเก่าหนึ่งคนเนี่ยก็คือนายคนนี้นายวงวรรณ
เพราะเคยมีเรื่องมีราวกับเสี่ยเอ็มบางหมากนะฮะเสี่ยเอ็มบางหมากคือนายวัชรินทร์นครพัฒน์
อายุสามสิบเก้าปีนะครับเขามีอาชีพเป็นพ่อค้าขายอาหารทะเล
ขายทางออนไลน์ไม่ได้เป็นมาเฟียไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรนะฮะ
ชื่อเขาเสียเอ็มบางหมากก็คือบางหมากอยู่ตะมนต์บางหมากก็แค่นั้นเอง
ชื่อเล่นชื่อเอ็มนะครับวันเกิดเหตุถูกยิงเสียชีวิต
บนที่นอนนะครับในห้องนอนที่บ้านในตะบนบางหมาก
เมื่อห้ากันยายนนะฮะนอกจากนายวงวรรณหรือว่านายเอแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ย
คนร้ายอีกสองคนที่จับได้นะครับมีนายปัญญากระแสสิน
ชื่อเล่นชื่อไก่ นี่คือคนที่เป็นคนจัดหามือปืนนะ
ทางนายเอนี่เขาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ
แล้วก็มีนายพิชัยงอกงามฉายาน้อยชุมพรนี่คือมือปืน
นี่นะฮะ นายวงวรรณนี่เป็นผู้ว่าจ้าง
นายปัญญานี่จัดหามือปืน นายพิชัยนี่คือมือปืนนะครับ ค่ะ
สามคนนะครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาในคดีนี้
พันตำรวจเอกพักขพลทวิศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร
หลังจากที่จับคนร้ายได้นี่ฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในคนร้ายที่ไปจับมานะครับ
คือสามคนนี้กระจายหนีกันไปคนละที่นะต้องไปไล่จับกันมา
วันนี้ครบสามคนแล้วทางตำรวจที่ชุมพรก็เลยแถลงความคืบหน้าคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพระขพลบอกว่าตอนนี้ในส่วนของนายวงวรรณหรือว่านายเอ
คนจ้างวานเนี่ยให้การภาคเศษ บอกว่าตัวเองมีเรื่องโกรธแค้นกับผู้ตาย
ก็คือเสียเอ็มบางหมากจริงนะที่เหลือไม่ขอให้การอะไรทั้งสิ้น
ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น ถามว่าเป็นคู่อริเคยมีเรื่องกันไหม
อันนี้ใช่แต่ที่เหลือไม่ขอให้การ ในไก่หรือว่าในปัญญาคนจัดหามือปืน
คนนี้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะฮะ รับสารภาพหมดเลยนะครับ
ว่าใครจ้างวานเขาให้จัดหามือปืนไปจัดหามือปืนเป็นคนไหนอะไรยังไง
ก่อเหตุยังไงบอกว่ารับเงินมาจากนายเอหรือว่านายวงวลัน
แล้วก็ไปจ้างนายพิชัยให้มายิงเสียเอ็มจริง ส่วนนายน้อย หรือว่านายพิชัยนะครับ
ที่เป็นมือปืนน้อยชุมพรเนี่ยให้การภาคเศษ
บอกว่าตอนรับเงินมาจากในไก่นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยนะ
คนจ้างบอกให้เขาไปลักทรัพย์ในบ้านเสียเอ็มเท่านั้น ค่ะ
เขาก็ไปรักทรัพย์อืมไม่ได้ยอมรับว่ายิงค่ะ
รับว่ารับเงินมาจากในไก่ที่มาจัดหาเขาจริง
มาจ้างเขาจริงแต่คือจ้างไปลักทรัพย์ จากการสอบสวนทั้งสามคนนะครับ
ก็เนี่ยฮะสารภาพหนึ่งคนอีกสองคนภาคเศษนะครับ
ทีนี้มูลเหตุเนี่ยถ้าจะย้อนไปเนี่ย นายวงวรรณหรือว่านายเอนะครับ
คนจ้างวานมือปืนเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ
เคยเป็นเพื่อนรักกับเสียเอ็มผู้ตาย แต่เมื่อสองเดือนก่อนมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะ
จากการสืบสวนของตำรวจนะครับ คือนายวงวลันกับ ผู้ตายเนี่ย
ไปนั่งดื่มสุราด้วยกันแล้วมีปากเสียงทะเลาะกัน
ถึงขั้นชกต่อยกันตอนนั้นผู้ตายก็คือเสียเอ็มบางหมาก
ท้าทายในวงวรรณบอกแน่จริงก็ต่อยเขาให้ล้มสิ
อ่าแต่ว่านายวงวลันเนี่ยตัวเล็กกว่าผู้ต้องหาตัวเล็กกว่านะฮะ
ก็เลยสู้เสียเอ็มไม่ไหวนะครับ เสียเอ็มตอนนั้นนะครับ
ก็เลยใช้ขวดปากฉลามนะฮะแทงเข้าที่คอของนายวงวลันจนบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็บอกกับนายวงวลันว่าถ้าไม่อยากตายก็ยกมือขึ้น
แล้วก็ไหว้ขอชีวิตเขา ตอนนั้นนะครับ
นายวงวลันนะครับอ้างว่าเขายังไม่อยากตาย
เขาก็จำเป็นต้องทำตามที่เสียเอ็มบางหมากเนี่ยบอกนะฮะ
ก็เลยยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้วก็ผูกใจเจ็บตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะ
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็อับอายมากนะที่เสียเอ็มเนี่ย
ไป บังคับไปข่มเหงเขาต่อหน้าคนอื่นให้ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับ
แม้ว่าจะถูกขวดปากฉลามที่แทงเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความนะ บอกว่าเก็บความแค้นเอาไว้ไม่แจ้งความ
วันหนึ่งไปเจอเสียเอ็มขี่รถอยู่เลยตัดสินใจขับรถไล่ชน
แต่วันนั้นเสียเอ็มเนี่ยหนีไปได้ หลังจากนั้นนะครับ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย ทำให้ทราบว่า
นายวงวรรณนะครับ ไปจัดหา จ้างวานนะครับ
ให้คนเนี่ยจัดหามือปืนให้หน่อยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ให้ไปยิงเสียเอ็ม ซึ่งก็คือไปจ้างในไก่
ในไก่ก็ไปจ้างต่อนะครับไปจัดหามือปืนนะครับ
ในไก่ได้จากนายวงวลันมาแสนห้าไปจ้างนายพิชัยมือปืนหนึ่งแสนบาท
ให้ไปยิงเสียเอ็มนี่นะฮะก็เลยเนี่ยแหละครับ
สามคนนี้ถูกจับได้แต่นายวงวลันเนี่ย
เขาบอกแค่ว่าเขาเคยมีปัญหากับผู้ตายจริง
อย่างอื่นไม่รับ มือปืนบอกว่าแค่รับเงินมา
แค่ไปรักทรัพย์นะฮะแต่ว่าคนจ้างวานคือนายปัญญาเนี่ย
รับสารภาพทั้งหมดบอกทั้งหมดนะครับ
หลายคนที่ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะ แล้วคืนวันเกิดเหตุ
ห้ากันยายนเนี่ยภรรยาของเสียเอ็มบอกว่า
ห้องนอนในบ้านเนี่ยแยกที่นอนกันนอนสักพักหนึ่งแล้ว
เนื่องจากเสียเอ็มพักหลังชอบไปกินเหล้าพอกลับมาก็มีปัญหากัน
เมากันทะเลาะกับเมียอะไรบ่อยก็เลย แยกที่นอนดีกว่า
แล้วคืนวันนั้นมือปืนเข้ามารู้ได้ยังไงว่าเสียเอ็มเนี่ย
นอนตรงไหนอืมนี่นะฮะเพราะว่าห้องมันมืด
บ้านมันมืดเข้ามาตอนดึกรู้ได้ยังไงว่าเสียเอ็มนอนตรงไหน
ถึงยิงถูกคน เรื่องนี้นะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คุณระวีการแก้ววิจิตรที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย
หาคำตอบมาให้แล้ว ที่มือปืนรู้ก็เพราะว่า
ตัวของนายวงวรรณ คนจ้างวานเนี่ยนะฮะ
เคยไปบ้านเสียเอ็มบ่อยเพราะเขาเป็นเพื่อนรักกัน
อืม ก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดี
ว่าถ้าเสียเอ็มกลับมาแล้วเข้าไปนอนในห้องนอนตรงไหนมุมไหนอะไรยังไง
วันเกิดเหตุนะครับในไก่คนจัดหามือปืนนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปส่งนายพิชัยมือปืนที่บ้านของเสียเอ็มนะครับ
จากนั้นนายพิชัยเดินเข้าไปทางหลังบ้าน ไปยืนสูบบุหรี่ก่อน
จำได้ไหมฮะค่ะที่จุดหลังบ้านที่บอกว่ามีก้นบุหรี่ทิ้งอยู่
ก็คือนี่แหละ แล้วภรรยาเสียเอ็มบอกเสียเอ็มเขาไม่สูบบุหรี่
แล้วหลังบ้านเนี่ยมีหน้าต่างบานหนึ่งที่มันพังอยู่ค่ะนะฮะ
ก็เข้าไปทางนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ นายพิชัยเนี่ยนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วบุกเข้าไปแล้วยิงเสียเอ็มจนเสียชีวิตแล้ว
หนีไปจังหวัดพัทธลุงนะ แล้วมีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้ข้อมูลว่านายพิชัยโทรกลับมารายงานผลให้กับนายปัญญาคนจัดหามือปืนเนี่ย
ตอนตีสี่สิบเจ็ดนาที คุยกันอยู่สองนาที ค่ะ
จากนั้นนายปัญญาก็โทรไปหานายเอหรือว่านายวงวลัน
คนที่จ้างวานเขาตอนตีห้าหกนาทีคุยกันอยู่ยี่สิบสองวินาที
รายงานผลกันเป็นทอด ว่ายิงเสียเอ็มบางหมากเรียบร้อยแล้วนะ ค่ะ
มือปืนเนี่ยนะฮะให้การว่าหลังจากรับงานจากในไก่
ก็ไปขออาศัยขึ้นรถบรรทุกจากจังหวัดพัทลุงเดินทางมาที่ชุมพร นะครับ
แล้วก็นัดหมายกันกับในไก่ให้ไปส่งที่ที่หมายก็คือบ้านของเสียเอ็ม
แต่คำให้การของมือปืนก็ให้การย้อนแย้งกับพยานหลักฐาน
เพราะว่าตำรวจเนี่ยได้รับภาพของมือปืนเนี่ย
ขับรถเก๋งสีบรอนเงินเข้าไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
คนในรีสอร์ทบอกว่าหน้าไม่คุ้นก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะ
จากนั้นถึงนัดให้ในไก่เนี่ยมารับแล้วก็ไปลงมือที่บ้านที่เกิดเหตุ

เพราะมือปืนบอกอ๋อผมขึ้นรถบรรทุก ค่ะ
แต่มีคนบอกขับรถเก๋งมานี่นะฮะ
ทีนี้ถ้าฟังจากคำให้การของผู้ต้องหา
นะก็คือตัวของต้นทางเลยนายวงวลันที่เป็นคนจ้างวานจัดหามือปืนให้มายิงเสี่ยเอ็มบางหมากเนี่ย
คืออันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเสียเอ็มเขาด้วยนะ อืม
เพราะเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาไม่มีโอกาสพูดแล้วอะค่ะ
ถูกต้องนะ ที่ทางนายวงวลันบอกว่าผมแค้นตั้งแต่เมื่อสองเดือนก่อนทะเลาะกันกับเสียเอ็ม
ถูกขวดปากฉลามแทงเข้าไปที่คอ แล้วเสี่ยเอ็มบอกไม่อยากตายก็ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตเขา
เราได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่ของทั้งผู้ตายแล้วก็ตัวผู้ต้องหานะครับ
เขายืนยันนะครับเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยที่เสียเอ็มกับนายวงวลันหรือนายเอเขาทะเลาะกันเนี่ยเมื่อสองเดือนก่อน
ทั้งเสียเอ็มและนายเอไม่มีการร้องขอชีวิตอะไรยังไงกันทั้งสิ้น แบบยกมือไหว้ร้องขอชีวิตสิเนี่ยไม่มี
ไม่มีการบังคับให้ทำแบบนั้นนะครับ เพื่อนรุ่นพี่คนนี้มองว่าในเอเนี่ยนะฮะคู่กรณีของเสี่ยเอ็มผู้ตายเนี่ย จะให้
การตำรวจยังไงก็ได้นะครับ แต่ผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีไม่มีใครขอชีวิตใครกันหรอก
ต่อยเพื่อนกันอยู่ด้วยกันรู้จักกัน

ก็ตัวเท่าหมานู่นตัวเท่าควายจะสู้ยังไง
คนเป็นผู้ต้องหามันก็หาเหตุไปทั่วที่จะแก้ตัวใช่ไหม
วันนี้เราได้คุยกับภรรยาของเสียเอ็มผู้ตายอีกครั้งนะครับ
ภรรยาที่คืนวันนั้นก็นอนอยู่ในห้องเดียวกับสามีนั่นแหละ
เธอบอกว่าเธอก็นอนหลับไปแล้วที่นอนคนละหลัง
ได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งทีแรกคิดว่าฝัน
ช่วงกลางดึกคืนวันที่ห้ากันยายน
จากนั้นไม่กี่วินาทีได้ยินเสียงปืนนัดที่สอง
และเสียงสามีร้องโอดโอย
ก็เลยพยายามจะตื่นขึ้นมาดูนะครับ
ลืมตาหน่อยหนึ่งเห็นเงามืดอยู่ที่ห้อง
ก็เลยไม่กล้าลุกจนมั่นใจว่า
เงามืดคนร้ายคนนี้มันวิ่งออกไปแล้วแล้วไม่กลับมาแล้วเนี่ย
ลุกมาเปิดไฟแล้วก็ดูสามี
ก็พบว่าก็ถูกยิงแล้วเสียชีวิตแล้ว
พอจับผู้ต้องหาได้นะครับทั้งคนจ้างวานคนจัดหา
แล้วก็มือปืนภรรยาของเสียเอ็มนะครับ
บอกว่าก็รู้สึกสบายใจขึ้นที่สามีได้รับความเป็นธรรมแล้ว
ส่วนเรื่องความจริงต่างนะครับว่าวันเกิดเหตุ
แค้นคืนต่างเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ตามที่ทางผู้ต้องหาบอกว่าแค้นที่สามีเธอเนี่ย
เคยทำร้ายแล้วถึงขั้นให้คุกเข่ายกมือไหว้ร้องขอชีวิต
ยืนยันว่าหลังจากเกิดเหตุที่สามีมีเรื่องกับในเอในวงวลันเนี่ยนะ
เสียเอ็มเนี่ยก็มาเล่าให้ภรรยาฟังเธอยืนยันนะ
เสียเอ็มเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเออเนี่ยมีปัญหามา
ทะเลาะกันกับเอชกต่อยกันจริงนะแต่เอเนี่ยสู้ไม่ได้
ซึ่งเขาร้องขอชีวิตเองบอกว่าอย่าทำอะไรเขาเลย
สามีเธอไม่ได้บังคับเลย พี่เอ็มก็กลับบ้านขึ้นรถกลับบ้านแต่เขากลับเอาขวดไปตีพี่เอ็มข้างหลังแต่ขวดนั้นไม่แตกทำให้พี่เอ็มโมโหก็เลยเอาขวดอันนั้นมาตีกลับแล้วก็แทง จนเขาต้องร้องขอชีวิตอะค่ะผู้ต้องหาให้การแบบนั้นถือว่ามันมันไม่เป็นธรรมกับพี่เอ็มอะค่ะก็เลยอยากจะมาชี้แจงให้ให้ทราบ ว่าความจริงที่พี่เอ็มเล่ามันไม่ใช่
ที่ผู้ต้องหาให้การ นี่ฮะคือตอนที่ผู้ตายเขามีเรื่องมีราวกับเพื่อนมาเนี่ยเขามาเล่าให้ภรรยาฟังตลอด

นะท่านผู้ชมครับคดีนี้นะครับ นายวงวรรณนะครับ ถูกดำเนินคดีข้อหาผู้จ้างวาน
และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ในไก่คนจัดหามือปืนเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ในน้อยผู้ที่เป็นมือปืนนะครับถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะ
จับได้เนี่ยนะฮะคือตามหลักของคดีเนี่ย คนที่รับสารภาพ ถ้ายินยอมก็จะพาไปทำแผน
แต่อีกสองคนคือคนจ้างวานกับคนที่เป็นมือปืนเขาภาคเศษ เขาไม่ได้รับทั้งหมด
บางเรื่องเขาก็ไม่รับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ไปทำแผน
วันนี้ครับช่วงค่ำครับ ตำรวจ นำตัวในไก่คนจัดหามือปืนนะครับ
ไปชี้จุดที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะช่วงเย็นเย็นค่ำตรงนี้นะครับ
ญาติญาติก็ งงง บอกโอ้โหตำรวจจะพาผู้ต้องหามาชี้จุดมาทำแผนนี่
น่าจะแจ้งญาติญาติผู้ตายซะหน่อย คือทุกคนเนี่ยตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไปแล้ว เฝ้ารอวันที่ตำรวจจับคนร้ายได้ เฝ้ารอว่าจะพามาทำแผนจะพามาชี้จุด ค่ะ
อยากจะถามซะหน่อยอืมว่าเออทำไมอะ
ทำไมถึงต้องฆ่ากันตายขนาดเนี้ย อยากจะดูหน้าผู้ต้องหาซะหน่อย ค่ะ
ว่าทำไมโหดเยี่ยมขนาดนี้โอ้โหนี่ตำรวจพามาแบบไม่ทัน
ไม่บอกไม่กล่าวเลย ไม่บอกไม่กล่าวไม่ทัน
เขาอยู่นะครับก็อาจจะต้องฟังเหตุผลทาง
ตำรวจด้วยญาติญาติก็ไปถามได้นะฮะ
เจ้าหน้าที่จะได้ให้เหตุผลว่าเออมันเรื่องอะไรยังไงแบบไหนนะครับ

นำไปลอยอังคารที่ชายทะเลปากน้ำชุมพรนะครับ
บังคับให้ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตอย่างแน่นอน
ความแค้นต่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ย

ถึงขั้นต้องจ้างมือปืนมายิงกันตายคาที่นอนอย่างนี้เลยเหรอ
บุกเข้าไปยิงคาที่นอนขนาดนั้นเลยจริง

อยากจะถามเหมือนกันว่าโอ้โหทำไมโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้ ครับ